มาดูกันต่อนะคะข่าวนี้นางเอกดังเหมือนกันค่ะ
แต่ต้องขอโทษนิดนึงนะคะถ้าใครดูข่าวนี้แล้วแบบ
จอมันจะเป็นสีชมพูชมพูไปหมด
นางมาแบบชุดสีชมพูนะคะนี่
สดใสปากแดงมาเลยค่ะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะก่อนหน้านี้มีข่าวลือนะคะว่า
น้องขวัญมีแฟนใหม่แล้วนะคะ
ซึ่งเธอก็ยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าพี่แจ๊คหนูก็มีแฟนแล้วล่ะค่ะ
สวยแบบนี้หนูจะว่างเหรอคะนี่น้องขวัญพูดหรือน้องขวัญติพี่แจ๊กกะลีนคะ
เออนะคะเพราะว่าจริงตอนนี้มีหนุ่มนอกวงการมาจับจองแล้วนะคะ
แต่ว่าด้วยความเป็นขวัญขวัญก็ว่าพี่หนูไม่อยากพูดอะไรเยอะนะคะ
แล้วก็พูดติดตลกด้วยนะคะว่าเรื่องความรักทุกคนที่รู้ก่อนก่อนหน้าพี่แจ๊กกะลีนใครรู้ไหม ใคร
เพื่อนสนิทนางแล้วแม่รู้ทีหลังนะ
เอาเหรอเพื่อนสนิทสมัยเรียนมกรุงเทพนี่แหละ
เออนะคะอาจจะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดจากน้องขวัญอุสามณีกันเลยค่ะ
ขวัญว่ามันก็ดีนะกับการที่ว่าเรา ไม่ต้องบอกอะไรกับใครไปหมดทุกเรื่องอย่างเงี้ย
ในสิ่งที่เราก็ลองทำตามคำแนะนำของเพื่อนดูบ้างอย่างนี้

ไม่ไม่ค่ะคือคือเรื่องความรักเนี่ย คุณแม่จะค่อนข้างเป็นคนสุดท้ายที่รู้

แต่คนเดียวคนแรกที่จะรู้เรื่องเราได้ดีที่สุดเลยก็คือ

สัมภาษณ์ขวัญมานานแต่ว่าขวัญบอกว่านิดนึงนะที่พี่แจ๊กกะลีนเคยบอกว่าแฟนหนุ่มเขาอยู่แถวสุวรรณภูมิ ไม่ ใช่หรือเปล่า

คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องงานกันบ้างนะคะ
เพราะอย่างที่ทราบตอนนี้เธอมีผลงานละครสุดคลาสสิกค่ะ
แม่นาคพระขนงที่เพิ่งบวงสวงไปคุณผู้ชม
ซึ่งเธอก็บอกว่าเดี๋ยวได้ดูแล้วนะเดือนมิถุนายนค่ะ

บอกว่าตอนนี้มีผู้จัดติดต่อมาเพียบเลย
แซ่บทั้งนั้นตบจงตบจูบเลยมีแน่นอนนะคะ
แต่ว่าจะมีตอนไหนนั้นนะคะแฟนจะได้หายคิดถึงหรือเปล่า

ขวัญก็โชคดีที่มีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านอย่างเงี้ยให้โอกาสขวัญมาก็
แต่ใน ณ ขณะนี้ขวัญขอให้ผู้ใหญ่เขาเป็นคนคอยให้ข่าวคอยประกาศดีกว่า
เพราะว่าเราก็จะได้รับรู้โดยทั่วกันในวันที่บวงสรวง
หรือวันที่ทางค่ายทางกองเขาแถลงข่าว
ใช่ได้พบกันแน่นอนได้หายคิดถึงค่ะ

ค่ะวันที่คุยกับน้องขวัญประมาณยี่สิบนาที

แจ๊คยังไม่มีแฟนใช่ไหมเราต้องทำตัวแบบนู้นแบบนี้นะ

ถ้าว่างก็แวะมาบันเทิงไทยรัฐบ้างก็ได้นะคะ

แล้วก็มีประสบการณ์ เรื่องความรักก็อยากจะแชร์ให้พี่สาวรู้นั่นแหละนะคุณผู้ชม นะ เออน่ารัก เออ